ไปอย่าให้เสียดิฉันพูดถึงเรื่องอะไรคะไม่รู้กันเลยใช่ไหม
พาไปที่หาไอ้ไข่ไอ้ไข่ณที่สนามชัย
พาไปที่แรกก่อนอ่างทองนี่ค่ะไอ้ไข่คนไปกันเยอะเลยเมื่อวานนี้นะคะ
นี่ไอ้ไข่ไอ้ไข่ณวัดสนามชัย ต้องมีสังกัดให้เขา
ต้องมีสังกัดให้เขาที่จังหวัดอ่างทองนะคะแล้วเห็นไหมคะ
เครื่องของเส้นไหว้เนี่ยเต็มเลยการันตีความแม่นเห็นไหม
ทหารของเล่นเห็นไหมวิธีการต้องไปกระซิบข้างหูแบบนี้นะจ๊ะ
แล้วเราจะกระซิบเขาเรียกว่าอะไร องค์ไหน พี่เลือกเลย
ไอ้ข้างบนสูงไปเจอต้องซิข้างล่างถูกไหม อ๋อฮะฮะ ครับครับครับค่ะ ได้หมดเลย นะคะอะทีนี้พอขอแล้วก็ติดทองเสร็จปุ๊บอ้าวนี่ค่ะมาจุดธูปเสี่ยงทายแบบนี้นะคะจุดธูปเสี่ยงทายได้เลขอะไรละนั่นเลขอะไรนั่นเลขอะไรเห็นกันไหมคะโปรดบอกหน่อยได้ไหมว่าเห็นไหม พี่เห็นไหมคะพี่ต้นพี่เบิร์ต ยากละ อฮะ โหกวาด สายตาไม่ทันเลยอะ เฮ้ยแต่ มันจางส่วนใหญ่มันจางะไม่เป็นไรมันปักอยู่หลาย อันเหลือเกิน

ไม่เป็นไรจางไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ดูนี่ชัดๆเลย เลขปลายหางประทัดชัดพอไหมคะ ชัดพอไหม ไม่ต้องทะเลาะกันไม่ต้องมีปัญหาซึ่งกันและกันนะคะเลขปลายหางประทัดชัดเวอร์นะคะหกศูนย์สองกับห้าสี่ค่ะคุณผู้ชมอะเพราะฉะนั้นไอ้ไข่ณวัดสนามไทยอ่างทอเอออันนี้โอเคไม่ต้องทะเลาะกัน งให้ประมาณนี้ส่วนไอ้ไข่อีกที่ให้ประมาณไหนไอ้ไข่ณหนองหาน
เดินทางมาจากต่างจังหวัดกันเลยทีเดียวนะคะ
นำประทัดกล่องใหญ่มาก
จำนวนหนึ่งหมื่นนัดมาจุดถวายไอ้ไข่เพื่อแก้บน
เพื่อแก้บนแบบนี้ปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังกันไป

แต่คุณสามใช่ที่เดียวกัน

มันเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง

ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมากันหน่อย

มากราบไหว้พ่อปู่แม่ย่าที่เกาะคำชโนธอุดรธานี
บรรยากาศคึกคักทีเดียวครับคุณผู้ชมฮะ
นี่คือลานบวงสวงหน้าเกาะคำชโนธ
มีนักเสี่ยงโชคมาตั้งโต๊ะทำพิธีบวงสวงตั้งแต่เช้า

พอทำพิธีเสร็จนะครับสิ่งที่ห้ามพลาดเลยคือ
นี่ฮะต้องมาตรงนี้เดินไปส่องอ่างน้ำมนต์หน่อย
ที่พ่อจ้ำคำชโนธทำเอาไว้
เป็นเลขอะไรคุณผู้ชมดูเอาเองนะครับ

เอาเฮ้ยเดสแอร์ ทำไมเงียบล่ะ

คือมองแล้วเฮ้ยเลขไทยผมเห็นเลขไทย

แต่อันนั้นเลขอะไรตรงที่อยู่ตรงองค์พญานาค

เลขที่นักเสี่ยงโชคมาถามหาอันนี้ผมไม่ได้ใบ้นะ
เพราะว่าแม่ค้าเขาบอก
ที่ที่คนนักเสี่ยงโชคมาถามเยอะคือ เก้าแปด
ซึ่งหกแปดเนี่ยตรงกับพศเกิดของ

ซึ่งเลขที่บรรดานักเสียงโชคถามมา
ขอโทษครับไม่ต้องไปหาแล้วที่นั่นไม่มีแล้วครับ
พอถามเรื่องลอตเตอรี่ต้องถามเรื่องนี้ขายแปดสิบใช่ไหมล่ะเนี่ย
ขายแปดสิบใช่ไหมล่ะเห็นได้ยิ้มแบบนี้เนี่ย
ที่ผู้การเข้ามาตรวจเนี่ยขายแปดสิบใช่ไหมล่ะ
แม่ค้าบอกว่าไปหาที่ไหนอะ
เกาะคำชโนธเนี่ยเขาใช้คำว่าแทบจะไม่มี
ถ้าจะใช้คำว่าไม่มีเลยจะผิดไหม

นะฮะไม่มีฮะแปดสิบบาทนะครับ
ก็รับมาเขาบอกต้นทุนละเก้าสิบกว่าบาทแล้ว
ก็ต้องขายฉบับละร้อยหนึ่งเป็นอย่างน้อย
ส่วนเลขชุดไม่ต้องพูดถึงนะครับ

ชาวบ้านย่องมากลางดึกนะครับมาขอโชคลาภ
ที่หน้าองค์ฤษีนารอด
ลักษณะจะเป็นคือเหมือนนั่งเขียนบทพระเวท
ใต้ต้นมะม่วงอายุสองร้อยปีครับ
ในวัดล่ามช้างอำเภอเมืองเชียงใหม่
หลังจากมีการร่ำลือต่อต่อกันนะครับ
ว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์ให้โชค
จนมีคนถูกรางวัลมาแล้วกว่ายี่สิบงวดฮะ
แสวงโชคจุดทูปตัวเลขหน้าตัก
ขององค์ปู่ฤษีนารอด
ปรากฏเป็นเลขอะไรออกมารู้ไหมนี่
ชัดเป๊ะสามเก้าสอง
นี่ผมอ่านตามเลขทูบนะ
ก็มีคนเอาไปซื้อจะไปเสี่ยงโชคกันวันนี้แหละฮะ ครับ